อาหารขึ้นชื่อของอุดรก็คือข้าวเปียก หรือก๋วยจับยวน ค่ะ ข้าวเปียก ครับผม
ถ้ามาอุดรแล้วไม่ได้ทานก๋วยจั๊บเหมือนมาไม่ถึง ถึงมาไม่ถึง
แล้วทีนี้ในส่วนของบัวล่ะครับที่เราเอามาใช้นี่คือส่วนไหน
เป็นรากบัวค่ะ รากบัวของบัวขาว เป็นรากบัว รากมวยเหรอบัวขาว ไม่ใช่
บัวขาวอยู่อยู่ในทะเลบัวแดงเนี่ยค่ะ อ่าแต่ว่าตอนนี้กำลังงงมากกับชาม

ก็เป็นจุดเด่นในการเรียกลูกค้าค่ะ
เด่นคือเป็นกระมังค่ะ ค่ะ ค่ะ เป็นกระมัง อลูมิเนียมอย่างดี

จุดเริ่มต้นของการนำเอาข้าวกล้องมาผัดไทยมันเริ่มได้ยังไงครับ
คุณยายเป็นคนรักสุขภาพอยู่แล้ว
เราก็พาไปร้านเพื่อสุขภาพ

ก็เลยคิดว่าเราจะเอามาทำอาหารที่ร้าน
เพื่อให้คนได้ลองทานดูอย่างนี้ค่ะ

เป็นเป็นเป็นข้าวกล้องปลอดสารพิษค่ะ

ที่กำลังรับชมรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องอยู่เด้อค่ะ
มื้อนี้หมู่เฮาจะมากินก๋วยเตี๋ยวนำกัน
ที่อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานี

ยังจะพอมีดอกบัวแดงสวยงามให้เราได้ชมกันอยู่
แต่สำหรับเล่าเส้นเป็นเรื่องและอ้ายน็อตแล้ว

เพราะการมากุมภาวะปีครั้งนี้
เราตั้งใจจะนำเสนอเมนูเส้นและก๋วยเตี๋ยวที่อร่อย
ดีและมีตำนานมาฝากแฟนรายการกันค่ะ
โดยเมนูเส้นของเราวันนี้ขอพาไปแซ่บอีหลี
กับข้าวเปียกเส้นใส่รากบัวที่ร้านมาเดอบัว
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูสไตล์บ้านทุ่ง
ไทยเส้นข้าวกล้องและเซ็ตเส้นหมี่ข้าวกล้องหมูย่าง
สไตล์อีสานที่ร้านครัวในสวนถ้าพร้อมรับ

แต่คราวนี้เราจะไม่อยู่ในตัวเมืองครับเราออกมาข้างนอกครับ
ผมอยู่ที่อำเภอกุมภาวาปีครับซึ่งเป็นจังหวัดดีมากมากนะครับ
นี่เห็นไหมครับแหมบัวแดงเนี่ยกำลังบานสะพรั่งเต็มบึงไปหมดเลยครับผม
วันนี้ก็เลยเอาบรรยากาศดีมาฝากคุณผู้ชมกันก่อนที่เราจะไปตามหาเมนูเส้นนะครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปสืบสาวราวเส้นกันนะครับเรามาฟังเรื่องราวของที่นี่กันก่อนดีกว่านะครับ
แนะนำว่าต้องรีบมากัน เมื่อมาแล้วก็แนะนำต่อว่าให้มาตามรอยไปทานก๋วยเตี๋ยวร้านต่างๆ ที่เล่าเส้นเป็นเรื่องจะนำมาให้ชมกันในวันนี้อีกด้วย
อย่างร้านแรกเนี่ยไม่ต้องไปไหนไกลใกล้ๆนี่เลยทะเลบัวแดงนี่แหละค่ะ เห็นว่ามีข้าวเปียกเส้นเมนูเส้นพื้นบ้านให้เราได้ทานกัน
เดินทางมาที่ทะเลบัวแดงอำเภอกุมมะวาปีทั้งทีนะครับ
ผมก็ต้องหาเมนูเส้นเจ้าเด็ดเจ้าดังเจ้าอร่อยบริเวณใกล้เคียงนะครับ
และเมนูนั้นนั่นก็คือเมนูข้าวเปียกหรือว่าก๋วยจับยวนนั่นเองนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อของชาวอุดรธานีนะครับแต่ว่าร้านนี้เขาพิเศษครับ
ตรงที่ว่าเขาเอารากบัวเนี่ยมาเป็นหนึ่งในส่วนประกอบของเมนูก๋วยจับยวนด้วย
ไอเดียดีแบบนี้หน้าตาจะดีหรือว่ารสชาติจะดีหรือเปล่า
อย่างนี้ต้องไปสืบสาวราวเส้นให้รู้จริงกันให้ได้ครับ
สวัสดีครับพี่แก้วครับและนี่ก็คือพี่แก้วนะครับ
เจ้าของร้านมาเดอร์บัวนะครับผมผู้ที่คิดเริ่มเอาส่วนประกอบของบัวเนี่ย
มาทำอาหาร อย่างเช่นอาหารที่เราจะมาในวันนี้ก็คือ ค่ะ
ข้าวเปียกอ่าเดี๋ยวถามถึงจุดเริ่มต้นก่อนครับว่าทำไมเราถึงนำเอาส่วนประกอบของบัวเนี่ยมาเริ่มทำอาหารในร้านของเราครับ
ค่ะจุดเริ่มต้นนะคะที่นี่เป็นที่ท่องเที่ยวเนอะ ครับ
ซึ่งอาหารขึ้นชื่อของอุดรก็คือข้าวเปียก หรือก๋วยจั๊บยวน ค่ะที่รู้จักกัน ข้าวเปียก ครับผม
คือถ้ามาอุดรเราไม่ได้ทานก๋วยจั๊บเหมือนมาไม่ถึง อ่า ถึงมาไม่ถึง
เพราะฉะนั้นที่มาเดอร์บัวก็เป็นส่วนหนึ่งของอุดรเราก็ต้องมีก๋วยจับยวน อ่า
เอาไว้บริการลูกค้าให้ให้รู้สึกว่ามาถึงอุดรแล้วอะค่ะ ครับอ่าแล้วทีนี้ในส่วนของบัวล่ะครับ
เราเอามาใช้ก็คือส่วนไหน เป็นรากบัว เป็นรากบัวค่ะ รากบัวของบัวขาว
ของบัวขาวนักมวยเหรอบัวขาว ไม่ใช่ บัวขาวอยู่อยู่ในทะเลบัวแดงเนี่ย
ทะเลบัวแดงตรงนี้เป็นบัวสายพันธุ์อะไรอะ มันจะมีสองสายพันธุ์ค่ะ
มันจะมีบัวแดงกับบัวขาว ค่ะถ้าเป็นรากบัว ที่เราเอามาใช้คือบัวขาว
นี่ต้องใช้บัวขาวถ้าเป็นสายบัวก็เป็นบัวแดงก็ได้บัวขาวก็ได้
ซึ่งจริงเนี่ยในฤดูการของการมาชมทะเลบัวแดงเนี่ยมันต้องมาช่วงไหนสวยที่สุด
มาได้ตั้งแต่พฤศจิถึงกุมภาหรือมีนาแล้วแต่ปีค่ะ แต่ปีนี้น่าจะถึงสิ้นสิ้นมีนาเลย
สิ้นมีนาแล้วหลังจากนั้นเป็นไงไม่มี มีบัวหลวงค่ะบัวหลวงมีทั้งปีค่ะ
บัวหลวงก็จะขึ้นมาก็จะมีทั้งปี มีทั้งปี บัวขาวบัวหลวงอันเดียวกัน ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเราก็เอามาทำอาหารในตัวนี้นอกจากที่เอามาทำข้าวเปียกแล้วทำเมนูอะไรอีก
ก็มีตำมียำมีต้มได้หมดค่ะ ในส่วนประกอบของบัวที่เอามาทำอาหารได้มีอะไรบ้าง
นอกจากรากมันอะ มีตั้งแต่หัวบัว เม็ดบัว รากบัว หัวบัว เม็ดบัว รากบัว
แล้วก็ไหลบัวค่ะ ใช้หมดค่ะ แต่มันมันมัน ไหลนี่เรามาใช้หมดเลยไหม ใช้หมดเลย
มันขึ้นตามฤดูกาลนะคะเพราะฉะนั้นมันน้อยที่ว่าจะมาแบบมีพร้อมกันเพราะฉะนั้นเราก็
เปลี่ยนแปลงตามฤดูถ้ามีไหลแล้วก็ทำไหลมีหัวบัวแล้วก็ทำหัวบัว

มาเป็นส่วนเกี่ยวข้องในทุกเมนูด้วยเช่นกัน
ดูวิธีการทำข้าวเปียก
แบบชาวอุดรที่นำเอาส่วนประกอบของบัวเนี่ยมาทำอาหารด้วย

ของบัวที่เรานำไปใช้ก็จะมีหลายส่วนด้วยกันไม่ว่า
จะเป็นดอกบัวสีสันสวยงามที่นิยมนำไปบูชาพระ ใบบัวที่
นำไปห่ออาหารได้ เม็ดบัว รากบัว ไหลบัว และสายบัวที่นำ
ปรุงเป็นเมนูอาหารไทยได้หลากหลายเมนู และเกสรบัว
กับดีบัวที่นิยมนำไปตักแห้งและจัดเป็นสมุนไพรอีกชนิด
หนึ่ง เรียกว่าดอกบัวเนี่ยเป็นวัตถุดิบชั้นเลิศที่ธรรมชาติสร้าง
สรรมาให้เราได้ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าจริงเลยล่ะค่ะ
ไอ้น็อตและพวกเราชาวเล่าเส้นก็เคยชิมเมนูข้าวเปียกเส้น
กันมาบ้างแล้วนะคะเพราะไม่ว่าจะเป็นเจ้าเก่าเจ้าดังใน
มืองอุดรบอกเลยว่าเล่าเส้นเนี่ยไปเก็บมาหมดไม่มีตกหล่น
แต่ถ้าเป็นข้าวเปียกเส้นใส่รากบัวก็ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกแบบเปิดซิงจริงค่ะ
แบบนี้ต้องตามเข้าครัวไปดูวิธีการและเก็บเกี่ยวเคล็ดลับความอร่อยมาฝากคุณผู้ชมกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ
เอาละครับบุกเข้ามาในครัวนะครับมาดูส่วนผสมกันดีกว่านะครับ
เริ่มจากเส้นก่อนดีกว่าครับนี่เส้นมีสองประเภทเลยค่ะมันต่างกันยังไงครับผม
เหมือนกันค่ะแต่ว่ามันเวลาต้มอะค่ะเราจะใช้เวลานานมากกว่า อ๋ออันนี้เส้นมันใหญ่กว่าค่ะต้มนานกว่า

เอามาตุ๋นเหมือนกัน ตุ๋นแยก ตุ๋นเหมือนกัน แยก
อันนี้ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง

ผักหอมค่ะขึ้นช่ายต้นหอม ใช่นะฮะนี่

อันนี้พริกค่ะ นะครับผม
ส่วนผสมรู้แล้วเดี๋ยวเราไปต้มกันดูเลยดีกว่าครับไป
ครับ

เอาน้ำซุปนี่แหละที่ได้จากการต้มกระดูกหมูนี่แหละฮะ
เอามาใส่นะฮะต้มให้เดือดเอากระดูกหมูใส่

แล้วก็รากบัวเดี๋ยวผมหยิบให้อ้าว ครับ ผม

นะฮะแล้วอะไรอีกครับบอกได้เลยนะ

ไม่เกินสามนาทีได้ทานเพราะทุกอย่างเราเตรียมพร้อมกันหมดแล้ว
แค่มาต้มรวมกันเท่านั้นเอง

พอเดือดปุ๊บแล้วก็ใส่ส่วนผสมต่างเข้าไปด้วยกัน

เดือดแล้วค่ะ ใส่หมดเลยจ้ะ แล้วรอเดือดอีกครั้งก็ได้เลย ใส่หมดเลยไหมครับ ใส่หมดเลยนะครับ

อ่าโอเคงั้นนี่ผมยกไปรอจัดจานนะ
ครับ ผม ครับ นี่พี่รอให้ เดือดแล้วตามมาเลยนะครับ
อ้าวเทเรียบร้อย

หมูยอ หมูยอเมืองอุดร

เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปทานกันเลย
ช่วงหน้าเรามาชิมกันว่าข้าวเปียกเส้นใส่รากบัว
ของดีของขึ้นชื่อประจำกุมภาวาปี
จะแซ่บขนาดไหนอดใจรอเดี๋ยวเดียวเด้อค่ะ
มันก็จะนุ่มหน่อยเนอะใช่ไหม

ก็คือตุ๋นให้นานเข้าไว้อะยังไงก็นุ่ม

หรือว่าก๋วยจับยวนของทางอุดรอยู่แล้ว
น้ำซุปก็มีความหวานหอมของน้ำต้มกระดูก
รวมกับความหอมของของหอมเจียวตัวนี้ด้วยนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป